กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องแล้วล่ะค่ะ
หลังจากที่ในสามช่วงแรกของรายการ
เราได้เอาใจเหล่า beef lover กับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายเลี้ยง
ต่อด้วยก๋วยเตี๋ต้มยำโบราณแบบฉบับก๋วยเตี๋ยวอายุทยาแท้
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยหมูต้มยำโบราณป้าพรกันไปแล้ว
ช่วงนี้ค่ะถึงเวลาที่จะมาเปิดประสบการณ์
กับอาหารตะวันตกที่ไม่ธรรมดา
ว่าแต่จะไม่ธรรมดาแค่ไหน

คงต้องให้เฮียน็อตนักเล่าเส้นอันดับหนึ่งของเมืองไทย
ไปสืบสาวราวเส้นกันแล้วล่ะ
คนอายุทยาแท้เนี่ยนะครับแต่หลงไหลในการทำอาหารมากมากครับ
ลงทุนไปเรียนทำอาหารถึงต่างประเทศนะครับในสถาบันชั้นนำระดับโลกครับ

แล้ววันนี้นะครับเขาได้เดินทางกลับมาสร้างตำนานที่จังหวัดบ้านเกิดของเขา
ก็คืออายุทยากับร้านอาหารอิตาเลียน
เรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ

ซึ่งคำว่ารสชาติที่เหนือกว่าในที่นี้หมายความว่า
ตั้งแต่การจินตนาการอาหารและขั้นตอนการทำอาหารทุก step ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการคัดสรรวัตถุดิบ เทคนิคการทำและการตกแต่งจานครับผม
ซึ่งเราเนี่ยจะพัฒนาไปเรื่อยทำให้ได้รสชาติที่เหนือกว่าครับ
ก็แปลว่าจะไม่หยุดนิ่งถึงแม้ว่าวันนี้อร่อยแล้ว
จะพัฒนาไปให้อร่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ในแต่ละวัน
โอ้โหนี่แค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วครับเอาจุดเริ่มต้นดีกว่า
ทำไมถึงมาเปิดร้านต้องเรียกว่าเป็นร้านอิตาเลียนถูกไหม

จริงแล้วต้องบอกว่า ไลฟ์สไตล์การกินของคนในต่างจังหวัดกับกรุงเทพเนี่ย

มีคนที่ชื่นชอบอาหารสไตล์ตะวันตกเนี่ยค่อนข้างเยอะ

แล้วเชฟเนี่ยเป็นคนอยุธยาครับ
เราจึงอยากจะเปิดร้านที่บ้านเกิด
เพื่อให้คนในพื้นที่หรือคนที่ อยู่ในต่างจังหวัดเนี่ย

มาทานอาหารสไตล์ตะวันตกแท้ๆที่นี่ได้เลยครับ
เมนูเส้นที่ทางอัปเปอร์เทสอยากจะแนะนำในวันนี้คือเมนู
เราจะทำแบบต้นตำรับของกรุงโรมประเทศอิตาลีเลยครับ
โอ้โหเอาแบบวิธีดั้งเดิมเลยนะ

คาโบนาร่าแบบคลาสสิกตามแบบฉบับกรุงโรม
เอาเป็นว่าไปดูกันว่าจะแตกต่างจากที่เราเคยเจอมายังไง

ไปจ้า สวัสดีครับเชฟครับ

นี่เรามาเตรียมเครื่องในการทำเมนู

ที่บอกว่าเป็นการทำคอโบราแบบโรมโบราณเลยใช่ไหม

ของทางโรมทางที่อิตาลี
ตัวคลาสสิกเนี่ยเขาจะไม่มีพวกครีมหรือนมลงไป

ส่วนผสมเราจะมีชีสนะครับสองตัวที่เรา mix กัน
จะเป็น Pecorino Romano กับ Parmigiano Reggiano
พาเมจาโนเรจาโนเนี่ยส่วนใหญ่คนทั่วไปจะเรียกว่าพาเมซาน
อันนี้ใช่อันนี้จะเป็นเบคอนครับเบคอนธรรมดา
คอนธรรมดานะฮะใช่มีไข่ แล้วก็จะมีกระเทียม
ครับผมอันนี้จะเป็นตัวเบคอนซึ่งเราเอาไปอบนะครับ
มันก็จะได้เป็นแผ่นตรงแบบนี้มา สวยแบบนี้มาแล้วก็มีเกลือพริกไทย
ใช่ครับ แล้วก็จะมีอีกนิดนึงคือจะเป็นไข่ออนเซน เท่านั้นเอง
อันนี้ใช้โปะหน้า อ่าแล้วก็มีเส้นสปาเกตตี้นะ ใช่
ขั้นตอนการทำทำอย่างไรครับ ก่อนแรกเลยเราก็จะ ทำซอสมันก่อน
ตัวซอสเนี่ยจะประกอบไปด้วยตัวไข่ดิบนะครับ ผสม ชีสนะครับ ครับผม
ชีสสองตัวตัวนี้ ใช่ใส่ลงไปเลยถูกต้อง
แล้วก็ปรุงด้วยเกลือนิดนึงพริกไทยดำนิดนึง ครับผม พริกไทยนิดนิด
แล้วก็ตีให้เข้ากันครับ โอเคเราพักไว้ก่อนได้ครับผม ตีให้เข้ากัน
นี่เส้นของเราก็ใช้เวลาต้มประมาณกี่นาทีครับ มันจะใช้เวลาประมาณห้าหกนาที
เส้นมันจะยังไม่สุกนักมันจะสุกประมาณแบบครึ่งหนึ่งเพราะเวลาเราจะ ลงไปคุกกิ้งต่อเนี่ย
เราจะเริ่มสิ่งแรกด้วยการทำให้น้ำมันเรามีกลิ่นหอมก่อน ก็จะใส่ น้ำมันลงไปนะครับ ครับ
น้ำมันนะฮะอันนี้น้ำมันมะกอกมันเป็นน้ำมันมะกอกใช่
ตั้งไฟให้ร้อนนิดนึงครับแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปนะครับ
วัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะใส่ตัวแฮมตัวนี้เป็นโปรชูโตเขาเรียกโปรชูโต

ทำมาจากขาหลังของหมูครับขาหลังของหมู
ใช่ซึ่ง ด้านไหนขาข้างขวาข้างซ้าย

แฮมตัวนี้จะเป็นเอ่อแฮมที่เป็นวิธีการทำจากเอ่ออิตาลีโดยโดยแท้จริงอะครับ
แต่ว่าผมจะใช้ส่วนนี้แล้วก็ทิ้งไปเลยเพราะว่า
ทิ้ง เลยเหรอไอ้ ตัวเนี้ยมันค่อนข้างเค็มมาก
ทิ้งเลยเหรอเอาแค่กลิ่นมันเฉยเท่านั้นเหรอใช่
ใช่มาเพิ่มให้ตัวน้ำมันเนี่ยเรามีกลิ่นหอม
หนึ่งในวัตถุดิบหลักแต่ไม่ได้ปรากฏอยู่ในจานนั้น
ก็คือเจ้าโปรชูโตดิพามาหรือพามาแฮม
แฮมชนิดนี้นะคะมีถิ่นกำเนิดจากเมืองพามา
แคว้นเอมิเลียโรมันยาทางตอนเหนือของประเทศอิตาลี
แต่โพชูโตดิพามาเนี่ยก็ยังถูกแบ่งออกเป็นสองชนิดอีก
จะทำมาจากหมูขาวและไม่ผ่านการรมควัน
โดยหมูชนิดดังกล่าวเนี่ยจะถูกควบคุมแม้กระทั่งเรื่องของอาหารการกินค่ะ
เมื่อได้เนื้อแฮมมาแล้วก็ต้องหมักเกลือ สามถึงห้า ปี
จนขึ้นแท่นเป็นแฮมที่แพงที่สุดในโลก
ทราบอย่างนี้แล้วครั้งหน้าถ้าต้องเลือกแฮมมาทำอาหารสักมื้อ
เชื่อว่าแฟนๆคงตัดสินใจได้ไม่ยากอย่างแน่นอนค่ะ
จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่เบคอนลงไปผัด
เบคอนเลยนะฮะ เบคอนที่เราสับไปเรียบร้อยแล้ว ครับผม
ใช่นี่ก็เป็นลิงกุยนี่ที่เรา ลวกแล้วนะครับ
เราก็คลุกน้ำมันมะกอกไว้ไม่ให้เส้นมันติดกัน ครับใส่ลงไปคลุกให้เข้ากันครับ อ่าฮะ
ก็จะมีวัตถุดิบอีกอย่างหนึ่ง ครับผม
นั่นคือน้ำที่เราไว้ลวกเส้นสปาเกตตี้ใช่มันจะมีความเค็มของมันอยู่
แล้วแล้วมันจะทำให้รสชาติอร่อยขึ้น แล้วก็ต้มมานิดหน่อย ครับ อีกนิดนึง
แป๊บนึงเราก็จะใส่ไปในซอสเพื่อความปลอดภัย
เพราะว่าบางทีกระทะมันอาจจะร้อนเกิน
เราก็ใส่ไปในนี้ก่อนเพื่อให้ไข่มันไม่สุกเกิน อ๋อ
นี่คือวิธีแบบดั้งเดิมเลยล่ะมันจะเข้มข้นจากตัวไข่กับชีสตัวนี้แหละ
ใช่ถูกต้องเลยครับใช่ครับ คลุกกันนิดนึง จากนั้นทำไงคลุก
ก็คือให้ความร้อนของเส้นเนี่ยมันค่อยทำให้ไข่สุกไปเรื่อยจนมันเป็นครีมมี่เหรอ?
ใช่ถูกต้องเลยครับ ถ้าสมมุติมันร้อนไม่พอก็เอามาลงกระทะนี้ อ๋อ
ต่ออย่าใช้ไฟแรง แป๊บเดียว นิดเดียวเอง อ่านี่เริ่มข้นแล้ว เริ่มข้นเรื่อยๆละ
ครับเสร็จแล้วครับเราก็จัดใส่จานเรตติ้งให้เรียบร้อย
เอาละครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะชิมนะครับคาโบนาร่าแบบสไตล์ดั้งเดิมของคุณคนโรมเลยนะฮะ
อันนี้เมนูอะไรครับเนี่ย อันนี้เป็นเมนูลาซัญญาครับ
เป็นเมนูเส้นอีกเมนูหนึ่ง เราจะมาชิมกันนะครับ
เป็นยังไงวิธีการทานทานอย่างไรครับผมเราจะต้องทำให้ไข่ออนเซนมันแตกก่อนไหม
ได้ครับมันเวลาคลุกเคล้ากันมันก็จะได้รสชาติที่กลมกล่อมมากขึ้นครับผม
มันจะแบบนัวไปด้วยกันหมดเลยเนอะ คือมันจะไม่เหมือนกันที่เราใส่ครีมลงไปที่เราคุ้นเคย ใช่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
รสชาติก็จะมีเค็มนิดตามสไตล์คนอิตาเลียนอยู่แล้ว
ลาซานญ่าที่เป็นแบบเออมีไข่ผสมด้วย
ซึ่งมันจะทำให้ตัวแผ่นลาซานญ่าเนี่ย

ซอสทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้เราก็ทำเองหมดเลย
ไม่ว่าจะเป็นซอสมะเขือเทศตัวซอสโบโลเนส นะครับ
แล้วก็ในนี้ความพิเศษของมันคือ
เรารวมชีสไว้ค่อนข้างเยอะมากถึง ห้า ชนิด
สัมผัสแรกนะที่ได้ที่ได้สัมผัสจากการชิมลาซัญญานี่นะ

มันจะหอมมาก่อนเลยจากนั้นพอค่อยเคี้ยวเข้าไปเรื่อยเนี่ย

มันจะโดนตัวแป้งที่ว่ามันจะมีความกรุบของมันอยู่
รวมถึงตัวซอสที่มีรสชาติจัดจ้านนะ

แล้วก็ความเข้มข้นของตัวชีส

ถือว่าเป็นลาซัญญาที่อร่อยมากที่หนึ่งที่เคยกินมานะ

พูดถึงประสบการณ์ของคุณต่อหน่อยดีกว่า

ได้ยินมาว่าเคยไปร่วมงานกับเชฟมิชลินสตาร์เลย

มีชื่อเสียงค่อนข้างระดับโลกเลยดีกว่า

แล้วเรามีความสนใจในเรื่องของอาหารอิตาเลียน

ต้องบอกว่าด้วยอาหารของฝรั่งดีกว่า

ตรงที่เขาไม่ยึดติดกับอะไรสักเท่าไหร่ เนาะ อือฮึ
ผักควรทำให้สุกอุณหภูมิไหน

ซึ่งผมคิดว่าตรงนั้นน่าสนใจมาก

ไม่ว่าจะเป็นวิธีการทำงานของเขา

ความเข้าถึงรายละเอียด

แล้วก็ไปเรียนต่อที่อเมริกากับญี่ปุ่น

คนหนึ่งเรียนอาหารคนหนึ่งเรียนแบรนด์คอมมิวนิเคชั่น

มันได้มาใช้อะไรกับธุรกิจอาหารบ้าง
มันเป็นการสื่อสารไปกับลูกค้าครับ

คือไม่ว่าจะเป็น service เรื่องอาหาร

เพื่อให้ได้ภาพใหญ่ที่จะสื่อสารกับลูกค้าว่า
ร้านเราเนี่ยเป็นอะไรยังไง
ร้านจะเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์นะ
ก็จะเปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งถึง
ทุ่มครึ่ง เดินทางมายังไงครับตั้งอยู่ที่ไหน
จะอยู่บนถนนสายเอเชียทาง
เพราะว่าร้านเราจะอยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพเนอะ

นิดเดียวก็ถึงแล้วนะครับสามารถมาได้ทุกวันเลยวันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากนะครับขอบคุณครับ

เพียงแค่บอกว่ามาจากรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องก็รับส่วนลดค่าอาหารไปเลยค่ะ
มาใช้สิทธิ์นี้ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคม
ใครจะไปคิดว่าระยะทางเพียง เจ็ดสิบ กิโลเมตรจากกรุงเทพมหานคร จนมาถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
นอกจากจะได้อิ่มบุญจากการตระเวนไหว้พระสัมผัสวิถีชีวิตเมืองเก่าแล้ว
ยังได้อิ่มท้องไปกับเมนูเส้นจากดินแดนที่ได้ชื่อว่า
เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวเส้นในประเทศไทยอีกด้วย
ที่สำคัญนะคะแต่ละร้านเนี่ยยังใจดีมอบโปรโมชั่นพิเศษให้กับแฟนๆรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องกันอีกเพียบเลยล่ะค่ะ
สัปดาห์หน้าพบกับความหลากหลายของเมนูเส้นที่ยกเมนูเด็ดจากหลากหลายพื้นที่มาเสิร์ฟถึงหน้าจอ
เคลียร์พื้นที่ท้องรอเอาไว้ได้เลยนะจ๊ะ
โปรโมชั่นพิเศษให้กับแฟนแฟนร้ายการเล่าเส้นเป็นเรื่องกันอีกเคียบเลย